ชาวราศีมังกร ความรัก
คนโสดจะไม่โสดอีกต่อไป
อาจจะได้มั่นหมายหรือแต่งงานกันในไม่ช้า

กับญาติมิตรพี่น้องทั้งสองฝ่าย
คนมีคู่จะได้พบช่องทางที่ดี
ดวงของคู่ครองจะช่วยอุ้มชูให้ประสบความสำเร็จ
สุขภาพมีอาการวิงเวียนศีรษะซึ่งมาจากการพักผ่อนน้อยเกินไป
หรือมีปัญหาเดิมเกี่ยวกับโรคลมโรคหัวใจ
และระวังอย่าขับขี่หรือแม้แต่โดยสารยานพาหนะด้วยตัวเอง
การเงินเงินที่ได้จากงานประจำหรือกิจกรรมพิเศษจะมากขึ้น
แต่ผลประโยชน์ที่ท่านทำร่วมกับผู้อื่นถ้าได้มาในระยะนี้
ก็ไม่ค่อยราบรื่นอาจขัดผลประโยชน์กัน
การงานการเจรจาธุรกิจหรือการประสานจะราบรื่นดี
งานจะช่วยเสริมฐานะบทบาททางสังคมของท่าน
ให้สูงขึ้นและเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์